คุณผู้ชมพูดถึงการไม่ประมาทนี่มาดูเรื่องนี้กันก่อนเลย
เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนแท็กซี่สีชมพูคันหนึ่ง
ตีเข้าซ้ายก่อนเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับรถ
ช่วงจังหวะการกลับรถนั่นแหละครับมีรถจักรยานยนต์สองคันขี่ซิ่งกันมา
ทีนี้ฮะมาชนรถแท็กซี่คันนี้ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์คันแรกเนี่ยเสียชีวิต
คนขี่รถจักรยานยนต์อีกคันได้รับบาดเจ็บ
นี่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับตอนสักประมาณตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้ว
ว่ามีรถจักรยานยนต์สองคันชนรถแท็กซี่
บนถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพชนบุรี
ก่อนถึงมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดวิทยาเขตกรุงเทพ

ทะเบียนททหารหอหีบ สามห้าสองห้า กรุงเทพมหานครนะครับ
ล้อหน้าปีนขึ้นฟุตปาดขวางการจราจรอยู่
สภาพตัวรถฝั่งประตูคนขับมีลักษณะคล้ายกับถูกกระแทกอย่างหนักนะครับ
กระจกหน้าร้าวถุงลมนิรภัยด้านคนขับทำงาน

คนขับแท็กซี่พร้อมกับเพื่อนสาวยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ทีนี้ครับตรวจสอบข้างรถแท็กซี่ฝั่งซ้าย
ซึ่งเป็นด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนอนจมกองเลือดอยู่
ผู้เสียชีวิตก็คือนายนัทธวุฒิมุดทรัพย์อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือนายธีรพัฒน์ขางเรืองอายุ ยี่สิบสอง ปี
ได้รับบาดเจ็บมีแผลเปิดที่ศีรษะนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพชรเวศ
ห่างออกไปบริเวณท้ายรถแท็กซี่ก็พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
สภาพพังยับเยินนี่คือคันแรกนะฮะ
ทะเบียน หนึ่งขอไข่นอนเนน หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร

สภาพทั้งสองคันคือมีร่องรอยถูกชนพังยับเยินทั้งสองคันนะครับ
จากการสอบปากคำนายโกวิทคนขับแท็กซี่
นายโกวิทก็เปิดเผยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาได้ขับรถมาเพื่อจะส่งแฟนสาวที่บริษัทแห่งหนึ่ง
แต่ทีนี้ครับขับรถเลยบริษัท
ก็เลยชิดซ้ายไว้ก่อนชะลอรถไว้ก่อน
แล้วก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับรถ
ช่วงที่กลับรถมาฝั่งถนนอีกด้าน
ปรากฏว่าในช่วงนั้นแหละครับมีรถจักรยานยนต์สองคัน
ขับมาด้วยความเร็วสูงคล้ายกับแข่งกันแล้วก็ตีคู่กันมานะครับ
ที่ทั้งสองคันจะพุ่งชนเข้ากลางลำแท็กซี่
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
คนขับรถแท็กซี่ก็ยอมรับผิดทุกอย่างนะฮะ
เพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุ
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
ก่อนดำเนินคดีตามข้อกฎหมายต่อไป
ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวทั้งหมด
แล้วก็รอสอบปากคำคนขี่รถจักรยานยนต์อีกคน